อีกหนึ่งรายการครับหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่ไปถึงระดับโลกแล้ว
แต่ทำไมลีกนั้นยังซบเซาอยู่นั่นก็คือฟุตซอลลีกครับ
ในปีนี้ข่าวดีเพราะว่าไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสด
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมด้วยกับการแข่งขันฟุตซอลลีกนะครับ
ทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์หนึ่งถ่ายสามคู่นะครับ
ติดตามนะครับว่าความสำคัญของฟุตซอลลีก
จะต่อยอดถึงความระดับโลกของทีมไทยได้อย่างไรจากรายงานครับ
ฟุตซอลนับเป็นกีฬาที่สร้างความสำเร็จให้กับประเทศไทย
ตลอดช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
นับตั้งแต่การสร้างประวัติศาสตร์เข้าแข่งขันในศึกฟุตซอลโลกที่ประเทศกัวเตมาลาในปี สองพัน
ก่อนต่อยอดความสำเร็จในครั้งถัดมาอย่างต่อเนื่อง
สร้างรอยยิ้มให้คนไทยทุกครั้งที่ลงแข่งขัน
เช่นเดียวกับระดับทวีป ทีมชาติไทยเองก็ผลงานอยู่ในระดับต้นๆอยู่เสมอ
หากแต่ทั้งหมดมิอาจเกิดขึ้นได้หากปราศจากรากฐานที่สำคัญอย่างการแข่งขันฟุตซอลลีก
ลีกที่เป็นเวทีสำคัญสำหรับการสร้างนักฟุตซอลสู่เวทีทีมชาติไทย
มันเป็นการตอบโจทย์จริง ๆ เลยว่า ไอ้ฟุตซอลลีกมันมี ฟุตซอลลีกจะมีมันมีคุณูปการมาก
สำหรับเป็นการผลิตภูนักกีฬาหรือว่าจำนวนนักกีฬา
การหยิบใช้นักกีฬาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะว่า
คนไหนจะไปเล่นชุดใหญ่คนไหนจะต้องอยู่ในทีมที่ เป็นทีม ชุดบี
หรือว่า นักฟุตซอลระดับอายุที่ต่ำกว่ายี่สิบหรือสิบเจ็ดอย่างนี้
ซึ่งเราก็จะต้องเริ่มต้นในการทำทีมตรงนี้ด้วย
ให้สอดคล้องกับผลผลิตที่เรามี
โดยความร่วมมือของสมาคมกีฬาฟุตบอลและการกีฬาแห่งประเทศไทย
และได้รับการตอบรับจากทีมสโมสรต่างทั่วประเทศ
จากนั้นการแข่งขันเริ่มลำดับพัฒนาขึ้นมาในแต่ละปี
มีการเพิ่มรูปแบบการเลื่อนชั้นและตกชั้นคล้ายคลึงกับฟุตบอล
เพิ่มความสนุกเล้าใจมากยิ่งขึ้น
หากแต่การแข่งขันก็ยังคงไม่ได้รับความนิยมมากนัก
เมื่อกระแสของฟุตซอลทีมชาติไทยเริ่มเป็นที่รู้จัก
การแข่งขันจึงเพิ่มความสนใจมากยิ่งขึ้น
ก่อให้เกิดสโมสรฟุตซอลใหม่
มีแมชในแต่ละแมชแข่งขันมากขึ้น
และผู้ชมในแต่ละเกมมากขึ้น
เรื่องอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนทีม
เงินรางวัลทีมเพิ่มขึ้นหมด
ตรงนี้ก็เราก็มุ่งหวังตั้งใจว่าปีนี้จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของฟุตซอลไทย
นะครับแล้วก็รวมทั้งเป็นปีที่สิบของฟุตซอลไทยด้วย
ก็ฝ่ายจัดทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับ
ก็ได้วางแผนแล้วก็ได้ สร้างมิติใหม่ๆตรงนี้ให้กับแฟนฟุตซอลทั่วประเทศ
จากความตื่นตัวของการแข่งขันฟุตซอลลีกส่งผลที่ยอดเยี่ยมต่อทีมชาติไทย
ที่จะเฟ้นหานักฟุตซอลฝีเท้าดีก้าวสู่เวทีทีมชาติ

ดังเช่นที่นักฟุตซอลในปัจจุบันก็ก่อกำเนิดมาจากการแข่งขันฟุตบอลลีกแทบทั้งสิ้น
มีเวทีหรือมีสถานที่ให้ เยาวชนเนี่ย ได้มีพื้นที่ในการแสดงออก
ได้มีส่วนในการเล่นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการพัฒนานะครับ
ถ้าเรา ไม่มีเวทีให้เขาเล่นเขาก็ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนไปฝึกหัดที่ไหน
ในฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การแข่งขันฟุตซอลลีกจะถูกยกระดับขึ้นกว่า
ให้แฟนชาวไทยได้รับชมกันอย่างใกล้ชิด
และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฟ้นหานักเตะฝีเท้าดี
พัฒนาต่อยอดสู่ทีมชาติไทยในอนาคตอย่างภาคภูมิ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน